หลังจากหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่
ตอนนี้หลายคนกำลังทยอยกลับจากภูมิลำเนาเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
การใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะบริเวณที่ต้องผ่านจุดที่มีหมอกควันเยอะ
เพราะว่าตอนนี้เองถึงแม้ว่าหลายพื้นที่หมอกจะเบาบางลง
แต่ว่าหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่อยู่ปีกตะวันตกของประเทศไทย
ตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
โอกาสที่ยังคงมีหมอกปกคลุมค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวความชื้นสะสมค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ดังกล่าวก่อนหน้านี้มีรายงานฝนตกรวมไปถึงลูกเห็บตกด้วย
ดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจรในบริเวณดังกล่าว
ต้องระวังเรื่องของถนนลื่นรวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองกิ่งไม้ต่าง

ทีนี้มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
จากการตรวจสอบเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมามีอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมในหลายพื้นที่
แต่ว่าความเย็นนั้นไม่ได้เยอะไปกว่าในช่วง กลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งความเย็นในรอกนี้มา สองสาม วัน
หลังจากนี้อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
จุดที่เป็นสีเหลืองคือจุดที่มีความชื้นสะสมค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นในช่วงเย็นอาจจะรู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
ซึ่งคาดการณ์ว่าเราจะได้เจออากาศเย็นอีกครั้งหนึ่งในช่วงหลังพระจันทร์เต็มดวงเดือนนี้นะครับ
มาลุ้นดูว่าความเย็นนั้นจะมากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมินั้นก็จะค่อยสูงขึ้นโดยเฉพาะบริเวณตอนกลาง
นี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้าจะสังเกตว่า
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานก่อนหน้านี้ต่ำกว่า ยี่สิบ องศา
ตอนนี้เริ่มเขยิบมาอยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นแล้วนะครับ
ส่วนกรุงเทพอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดองศาในช่วงเช้า
ตอนกลางวันครับอุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศา
ส่วนบริเวณพื้นที่ทางตอนบนภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศานะครับ

สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

ดังนั้นใครจะทำกิจกรรมต่างในช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็น

สภาพแวดล้อมกับร่างกายทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
นี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันเพื่อต้อนรับปีใหม่

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ